ล่าสุดวันนี้ก็มีเครือข่ายปฏิรูปสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาก็ไปยื่นหนังสือ
ก็มีตัวแทนภาคประชาชนนักเรียนนักศึกษาไปยื่นหนังสือถึงท่านนายกรัฐมนตรี
ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ให้ช่วยกันแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา
นะคะเนี่ยค่ะเขาก็แต่งตัวกันไปแบบนี้เลย
นายราเมฆศรีทัพทิมผู้ประสานงานเครือข่ายประชาชน

พร้อมด้วยนายนัทธพงศ์สัมเภาแก้ว
ผู้ประสานงานเครือข่ายเด็กรุ่นใหม่ไม่พนัน
ก็นำกลุ่มนักเรียนนักศึกษากว่า สามสิบ คน
ยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
ก็เรียกร้องอยากจะให้รัฐบาลออกมาตรการเด็ดขาด
ในการแก้ปัญหาสลากแพง
นายราเมฆบอกว่าจากการจับพ่อค้าแม่ค้า
ที่ขายสลากเกินราคากว่า หกสิบ ราย
รายเขาก็ยอมรับว่ารับสลากมาก็แพงกว่า แปดสิบ บาทแล้ว

รับมาเป็นเล่มราคาเฉลี่ยใบหนึ่งก็ แปดสิบสองถึงแปดสิบห้า บาทเข้าไปแล้ว
ก็เลยต้องขายเก้าสิบถึงร้อยบาท
นอกจากนี้ค่ะสมาชิกทั้งสองเครือข่ายก็ลงพื้นที่
ไปสำรวจการขายสลากในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ตั้งแต่วันที่ สี่ จนถึง สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะคะ

เจอผู้ขายสลากทั้งหมด สามร้อยยี่สิบแปด ราย มีทั้งเร่ขาย มีทั้งแผงประจำ
ขายเกินราคาเนี่ยสองร้อยเก้าสิบห้า ราย ร้อยละ แปดสิบเก้าจุดเก้า ค่ะ

แล้วก็เจอสลากใบเดียวราคาแพงสุดเนี่ยนะคุณผู้ชม
ใบละร้อยสามสิบบาท

น่าจะเป็นเลขเด็ดเลขดังอะไรแบบนี้นะคะ
รวมชุดแพงสุดชุดละ สองพันห้าร้อย บาท สิบห้า ใบ
เฉลี่ยก็คือใบหนึ่ง๑๖๗บาทเลยค่ะ
แพงกว่าใบเดียวที่เจอร้อยสามสิบบาทอีก
โอ้โหแล้วสลากที่ขายเกินราคาส่วนใหญ่เนี่ย
อยู่ในรูปแบบของการรวมชุดเนี่ยนะคะ
เกือบทุกร้านจะมีป้ายว่าขายแปดสิบบาท

แต่พอขอซื้อจริงเขาก็ขายเป็นชุดขายเกินราคาลักษณะแบบนี้ค่ะ
นายนัทพงศ์ก็บอกว่ามีจุดยืนและมีข้อเสนอแบบนี้ค่ะ
ขอให้พิจารณามาตรการขั้นสูงสุด
แก้ไขปัญหาให้เบ็ดเสร็จเลยได้ไหม
ช่วงเวลาที่เหลือของรัฐบาลช่วงนี้เนี่ย
อยากจะให้ปิดทางพ่อค้าคนกลาง
และระบบที่เอื้อประโยชน์ให้กับคนบางกลุ่ม
ข่ายเชื่อว่าผู้ค้ารายย่อยเป็นแค่ปลายทางของระบบ

อยากจะให้มีการกำหนดบทลงโทษกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ที่ทำให้สลากแพงทั้งระบบ
รวมถึงกำหนดมาตรการอื่นให้ชัดเจนหน่อย
เรื่องของพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เพราะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงอยู่นะคะ
นี่เป็นภาคประชาชนเครือข่ายนักเรียนนักศึกษาเข้าไปสำรวจนะ
เขาบอกเจอแน่นอนแล้วมองว่าผู้ค้ารายย่อยเนี่ย
เป็นเหยื่อของระบบแบบนี้
ท่านที่เป็นผู้ค้ารายย่อยเป็นผู้เร่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาล

เราจะได้ทราบว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะครับ